หลังจากที่มีคนไปพบศพสาวคนหนึ่งอายุเพียงสิบห้าปี
ในหอพักนะฮะที่จังหวัดชนบุรีแล้วก็ภาพในกล้องวงจรปิดนั้น
พบว่าก่อนที่จะเสียชีวิตนั้นมีชายเสื้อดำคนหนึ่ง

ถูกต้องล่าสุดนั้นชายคนนี้ก็ถูกจับกลุ่มได้แล้ว
รับว่ามีเพศสัมพันธ์กันก่อนนะครับ
พร้อมสืบสวนต่อไปว่ามีส่วนเกี่ยวข้องทำให้ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตหรือไม่นะครับ
เป็นภาพวงจรปิดที่เราได้นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูไปแล้วนะครับ
เป็นภาพสุดท้ายของผู้ตายจากกล้องวงจรปิดในหอพัก
หลังจากช่วงเช้าของวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
ผู้ตายกลับมาที่ห้องพักพร้อมกับผู้ชายชุดดำหนึ่งคน
ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงชายคนนี้นะฮะเดินออกมาจากห้องเพียงลำพัง
จากนั้นก็ไม่พบผู้ตายหรือใครเข้าออกห้องพักนี้อีกเลยนะครับ
จากวันที่สิบเจ็ดผ่านไปสองวันสิบเก้าธันวาคม
เพื่อนของผู้ตายทำงานอยู่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งแถวพัทยาใต้
มาตามหาเพื่อนที่ห้องเพราะว่าไม่สามารถติดต่อได้ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ย่างไป สาม วัน
ทำไมไม่ไปทำงานทำไมไม่รับโทรศัพท์
ก็มาเจอพบว่าเพื่อนของเขาเสียชีวิตแล้ว
เหตุเกิดในหอพักแห่งหนึ่งในซอยกอไผ่หมู่สิบตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ
เมื่อวานเนี่ยญาติของผู้ตายพร้อมกับพระสงฆ์เดินทางมาที่ห้องมาทำพิธีที่ห้องนี้
โดยนางวรารัฐสิริวรเป็นแม่ของผู้ตายบอกว่าเปิดเผยความรู้สึกเพียงสั้นๆบอกว่าเสียใจมาก
เสียใจที่สุดทำใจไม่ได้ลูกสาวเพิ่งจะมาอยู่ที่ชนบุรีได้เพียงไม่ถึงเดือน
โดยมาเที่ยวมาเยี่ยมลุงกับป้าที่ชนบุรีตอนนี้เชื่อว่าสาเหตุที่น้องต้องเสียชีวิตน่าจะมีผู้ชายคนที่ปรากฏในคลิปเนี่ยทำร้ายร่างกาย
แต่จะทำด้วยวิธีใดก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ก็ทราบเป็นแบบแต่ว่ายังยังไม่ได้ชัดเจนว่า
เสียด้วยด้วยเรื่องอะไรแต่ว่าก็คือชัดเจนว่ามีผู้ต้องหาที่ทำให้น้องเสียชีวิต ค่ะแต่ยังไม่ทราบว่า ฆาตกรรมด้วยวิธีไหนเพราะต้องรอส่งน้องไปผ่าชนะสูตรอีกทีวันนี้ที่โรงพยาบาลตำรวจ
แต่ชัดเจนว่ามีการทำร้ายร่างกายน้องจนเป็นเหตุให้น้องเสียชีวิตใช่ไหมคะ ใช่ผู้ชายที่ปรากฏในคลิปที่ตำรวจ อ่ากล้องวงจรปิดจับภาพ ใช่ค่ะใช่ค่ะ

เขายอมรับแล้วค่ะเพิ่งจะเคยเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเพิ่งเคยเจอกันแล้วก็มากันที่ห้องคุณแม่แล้วหลังจากนั้นก็คือ ไม่ทราบว่ารายละเอียดเป็นยังไง แต่ว่าน่าจะเป็นมีการทำร้ายร่างกายกัน ค่ะ ใช่ค่ะ
จากเสียงของคุณแม่ดูเหมือนว่าชายเสื้อดำคนนั้นเป็นผู้ต้องหาไปแล้ว
แล้วยอมรับว่าเหมือนมีการทำร้ายร่างกายผู้ตายจริง
ทางด้านของความคืบหน้าเนี่ยพลตำรวจตรีนัทชาติสุพมงคลนะครับ
เป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีก็บอกว่า
คุมตัวชายคนนี้มาสอบปากคำแล้ว
เบื้องต้นก็ยังให้ว่าเป็นผู้ต้องสงสัย
ให้การบอกว่ามีเพศสัมพันธ์กับผู้ตายจริง
ก็เลยมีการแจ้งข้อหาพรากผู้ยาวเพราะว่าผู้ตายอายุสิบห้าปี
ส่วนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสาเหตุการตาย
มีการทำร้ายร่างกายด้วยวิธีใดก็ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับ
ตอนนี้ไม่พบร่องรอยของบาดแผลก็เลยยังไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้
ตอนนี้ก็จะมีการส่งศพต่อไปธนสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ชนสูตรอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ว่าเป็นการเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายการถูกฆาตกรรมหรือวิธีใดนะครับ